ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยในการฝึกซ้อมแต่ละวัน
เพื่อเตรียมทีมเล่นเอเชียนคลับในช่วงต้นปีหน้านะครับ
ล่าสุดโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยของมิรวรรณรายวัชอีกหนึ่งคนนะครับ
ผู้ช่วยชาวไทยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ตอนนี้การตัดตัวค่อนข้างจะยากและตัดสินใจลำบากนะครับ

ผู้เล่นหลายคนมีความใกล้เคียงกันมากครับ

ก็เดี๋ยวคงจะเดินทางไปหลังจากที่มีการประกาศตัดตัว

เรื่องการตัดตัวจาก ยี่สิบเจ็ด ให้เหลือ ยี่สิบสาม
ก็ยอมรับว่าตอนนี้คาดเดาไม่ได้ว่า
มิรวรรณรายวัชโค้ชใหญ่นะครับ

เห็นว่าทุกคนนั้นมีความพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา
ก็ทำให้เห็นว่าทุกคนนั้นมีฝีเท้าที่ใกล้เคียงกัน

ส่วนการตัดตัวจะมีการประกาศรายชื่อ
ในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ต่อไปครับ
ส่วนธีรสินแดงดาศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมก็ออกมาบอกนะครับ
ว่าขอโฟกัสถึงโทรนาเมนต์ที่จะเกิดขึ้น
เหนือจากข่าวลืออื่นทั้งการประกาศอำลาทีมชาติ

แต่ก็เชื่อมั่นว่าเมื่อทีมได้มารวมตัวฝึกซ้อม
จะทำให้ทีมนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ส่วนคู่แข่งในสายนะครับทั้งสามทีมยอมรับว่า
แทบจะไม่รู้ศักยภาพของทุกทีมเลย

แต่ได้ข่าวมาก็เปลี่ยนแปลงนักเตะ
จากชุดที่เจอกันในบอลโลกรอบคัดเลือก

เพราะว่าเราไม่ได้เห็นเขามานานเหมือนกันอะไรอย่างนี้

เราไม่รู้ว่าแบบเขามีนักเตะคนไหนเก่งบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเห็นเขาผ่านตามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งก็แน่นอนเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง

ซึ่งก็เป็นเกมหนึ่งที่ยากแหละ
แต่ว่าเราก็จะประมาทอินเดียกับบาเลนไม่ได้เลยเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นสามนัดที่แบบชี้ชะตาในการเข้ารอบของเรา
แล้วก็นัดแรกกับอินเดียก็มองว่ามันเป็นนัดที่แม่งสำคัญจริงอะไร
เพราะว่านัดแรกก็มักจะยากเสมอ
แต่ว่ามันก็ต้องพยายามเพื่อที่จะผ่านนัดแรกให้ได้
หลังจากประกาศรายชื่อแล้วนะครับ
และก็มีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดหนึ่งนัดกับทีมชาติโอมานในวันที่สองมกราคม
โปรแกรมครับย้ำกันหน่อยหกมกราคมนะครับ
เจอกับอินเดียสิบมกราคมเจอกับบาเรน
แล้วก็สิบสี่มกราคมนั้นปิดท้ายนะครับ